ก่อนจะให้ดูภาพต่อไปนี้ถ้าคุณผู้ชมนั่งดูอยู่กับบุตรหลานในครอบครัว
อธิบายให้บุตรหลานฟังถึงเหตุการณ์ที่จะได้ชมต่อไปนี้ด้วย

เพราะมันเป็นภาพความรุนแรงในครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งเมาเหล้าอย่างหนักติดเหล้าด้วย
เมาเสร็จปุ๊บคุ้มครั่งทำร้ายร่างกายแม่ของตัวเอง
คร่อมจิกผมทำร้าย
ในขณะที่ลูกสาวอายุเพียงเจ็ดขวบยืนอยู่ข้างหลังแล้วเห็นพฤติกรรมของแม่ทุกอย่าง
และทนไม่ได้กับสิ่งนี้จนลูกสาวต้องพูดเป็นการต่อว่าแม่ขึ้นมา

ถ่ายไว้ ถ่าย พูดเหรอ ไหน แม่ทำไมแม่เลวขนาดนี้ฮะ
ปล่อยกระชากเข้าไป
มามึงขับไว้ด้วยสิ
กูเจ็บคือกัน เอามีดมา เอามีดมามึงตายเลยตายเลย มามึงเข้ามาดิ กูจะเอามึงจริงๆมาติดคุก แม่ แม่

เสียงจิตใจก็หดหูเหลือเกิน
กับภาพเหล่านี้นะฮะ
ชีวิตจริงมันหนักกว่าในละครเยอะมากเลยนะ
นี่คือความรุนแรงในครอบครัวคุณผู้ชม
ที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำ

ผู้หญิงวัยกลางคนท่าทางเมาหนักมาก
กำลังทุบตีทำร้ายหญิงสูงอายุซึ่งเป็นแม่ของตนเอง
ลูกสาวอายุเจ็ดขวบในชุดนักเรียน
ยืนเห็นพฤติกรรมของแม่ทำร้ายยาย
เด็กก็ถึงทนไม่ไหวพูดขึ้นมาตามที่คุณผู้ชม
ได้ยินไปแล้วว่าทำไมแม่ถึงจุดขนาดนี้

แล้วภาพต่อมาคลิปนี้หน้าบ้าน
ลูกสาวพยายามเข้าไปห้ามไปดึงแม่ออกมา

ดึงออกมาแล้วไปยืนตั้งหลักแล้วกลับไปตี
ใช่ครับนี่แม่ตัวเองนะฮะ

พร้อมกับบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำยิงผู้ก่อเหตุ
สาเหตุคือเธอติดเหล้าหนักมาก
ติดจนอาการมีเขาเรียกว่าความหลอน
เมาแล้วอารวาสเมาแล้วคุ้มครั่งทำลายข้าวของ

บางครั้งลูกสาวคนนั้นโดนแม่ทำร้ายด้วยนะ
ครอบครัวเคยแจ้งตำรวจแล้วหลายครั้งมาจัดการไปแล้ว
อารวาสไปพักหนึ่งแต่พอกลับไปดื่มเหล้าใหม่ก็เป็นเหมือนเดิมครับ
ทุบตีทำร้ายแม่เหมือนเดิมคุณผู้ชม
ได้ยินไหมเมื่อกี้แม่บอกว่าแม่ก็เจ็บเหมือนกันเห็นไหมฮะนะครับ
คนในครอบครัวต้องอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
กลัววันหนึ่งถ้าเกิดเขาคุ้มครั่งขึ้นมาแล้วฆ่าแม่ฆ่าลูกจะทำยังไง
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาผู้หญิงคนนี้ไปบำบัดอาการติดเหล้า
และคุ้มครั่งให้หายขาดได้ไหม
เพราะกลัววันหนึ่งเขาจะฆ่าแม่ของเขาเองนะครับนี่ฮะ
เหตุผลสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากการติดเหล้าของผู้หญิงคนนี้
ในการทำร้ายแม่ตัวเองนี่แหละครับ เล่า
เนี่ยถ้าติดมากก็ทำให้เกิดอาการประสาทหลอนได้
ลักษณะคล้ายยา มันทำลายประสาททำลายทุกอย่างเลย นะครับ